คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้ตามกันต่อสำหรับคดีสะเทือนขวัญค่ะ
สามีภรรยาชาวไทยซึ่งท้องลูกแฝดด้วยนะคะ
ถูกคนไทยฆ่าแล้วก็ซุกศพเอาไว้ในรถยนต์จอดทิ้งเอาไว้ที่สถานีรถไฟที่ไต้หวันเนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ได้มีการนำสำนวนคดีไปยื่นขออนุมัติต่อสารอาญาออกหมายจับค่ะ
นายสันตินะคะซึ่งเป็นความผิดต่อชีวิตตามกฎหมายอาญามาตราแปดนะคะ
สารอาญาก็ได้อนุมัติหมายจับนายสันติเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนการติดตามจับกลุ่มนายสันติเนี่ยนะคะมีรายงานบอกว่าทีมสืบสวนของกองปราบ
ยังไม่มั่นใจว่าผู้ต้องหาจะยังอยู่ในประเทศหรือว่าหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แต่ว่าถ้าหากนายสันติหลบหนีข้ามประเทศไปแล้วก็จะต้องประสานตำรวจประเทศเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มนะคะ
นายยิ่งยศแซ่หลีพี่ชายของนางสาวพจนีนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่เดินทางไปติดตามคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เชื่อว่านายสันติเป็นคนทำค่ะเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการยืมเงินผู้เสียชีวิต แปดแสน บาท
และสร้อยทอทองคำหนักสิบห้าบาท
โดยวันที่แปดมิถุนายนเนี่ย นายยิ่งยศบอกได้คุยกับน้องสาว
แล้วน้องบอกว่าจะไปเจรจาเรื่องทรัพย์สินกับนายสันติ
เขาก็บอกกำชับน้องไว้ว่าให้ระวังตัวเพราะว่าคุยกันมานานแล้ว
แต่ยังไม่ได้เงินคืนสักทีนะคะ
แล้วเขาก็ยังเชื่อด้วยว่านายสันติไม่ได้ก่อเหตุคนเดียว
เพราะว่าผู้เสียชีวิตมีสองคนแล้วก็รูปร่างใหญ่ด้วย
การจะอุ้มขึ้นรถเป็นเรื่องยากต้องมีคนช่วย
แล้วก็มีการวางแผนด้วยนะคะเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ใช้เวลาเพียง แปด ชั่วโมงก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยได้

สำหรับเบาะแสของนายสันติเนี่ยค่ะหลังจากกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว
มีคนพบว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านที่อำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่
แล้วบ้านเนี่ยก็ไม่อยู่อยู่ไม่ไกลจากชายแดนด้วยนะคะ
นายยิ่งยศเนี่ยก็ฝากถึงนายสันตินะคะบอกว่า
ถ้าไม่ใช่คนทำถ้าไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ
ก็ขอให้ออกมาชี้แจงความจริงค่ะ

นี่ค่ะพี่ชายของคุณพฤษณีย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเชื่อว่านี่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะแต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคือพ่อของนายสันติเนี่ยก็พูดในเรื่องนี้เหมือนกันว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสนิทกันมากนะคะทีมข่าวไปที่บ้านของนายสันติค่ะวันนี้เจอกับพ่อของนายสันติคือนายสุชาต
วันที่สิบเก้าเนี่ยนายสันติมีแค่กระเป๋าสะพายใบเดียวกลับมาที่บ้านและกระเป๋าสะพายใบนั้นก็หายไปพร้อมกับลูกชายนี่แหละค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายไปไหนเดินทางยังไงเพราะว่ารถทุกคันยังจอดอยู่ที่บ้าน แล้วนายสันติบอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าลูกนายสุชาติเนี่ยบอกไม่เชื่อว่าลูกชายจะฆ่าผู้ตายทั้งสองคนเพราะว่า ครับ
รอบครัวของผู้ตายเนี่ยมีบุญคุณกับลูกชายมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าหลักฐานกล้องวงจรปิดก็ชี้ชัดแต่ว่าเกิดจากโดนบีบบังคับให้ทำหรือเปล่านะเขาก็อยากให้ลูกชายมอบตัวและพูดความจริงกับตำรวจนะคะและถ้าสุดท้ายแล้วลูกชายเป็นคนทำจริงๆก็ผิดหวังในตัวลูกมากไม่เชื่อว่าลูกจะกล้าทำค่ะ
ใจใจพ่อแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไงพ่อก็ไม่เชื่อ เขามีส่วนเกี่ยวข้องไหมอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึง และที่เขาทำได้คนเดียวขนาดนี้ และกับที่เขาไปทำได้ครอบครัวขนาดนี้เป็นครอบครัวที่มีบงคงกับกับเขาที่ไต้หวัน อืมเพราะอะไรครับ
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนายอยากให้มอบตัวแล้วก็บอกความจริงให้